ส่วนสีสันของการแข่งขันวันนี้นะครับนอกจากฟุตบอลแล้ว
อย่าลืมครับคนที่ชอบศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานนะครับ
จัดการแข่งขัน เป็นครั้งที่สองของประเทศไทยนะครับ
มีโอกาสเปิดตัวแคมเปญที่ใหญ่ขนาดนี้ครับ
ก็มีหลายคนให้ความสนใจนะครับกับกีฬาประเภทนี้
เฉพาะสีสันหน้าสนามจากสาวริงเกิลนะครับ
ก่อนการแข่งขันนักสู้ไทยครับทั้งเดชดำรงสออนุสิริโชคอดีตแชมป์รุ่นสตอเวท
ที่เสียแชมป์ที่ไทยเมื่อปีก่อนก็กลับมาสู้ในรายการนี้
สาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นก็ไปไหว้สารตายายบริเวณหน้าอิมแพคอารีน่า
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเนี่ยครับบรรยากาศของซุปเปอร์สตาร์ชาวไทย
วันนี้เน้นย้ำนะครับเก้าคู่นักสู้ไทยขึ้นสังเวียนถึงเจ็ดคนด้วยกันนะครับ
และเชียร์ริกะด้วยนะครับกับการเทิร์นโปรครั้งแรกในวันแชมเปี้ยนชิพ
ขณะที่นางกำจัดทองใยนะครับคุณแม่ของคุณเดชดำรง
ก็พาครอบครัวมาให้กำลังใจลูกชายในครั้งนี้
มั่นใจว่าลูกชายนั้นจะชนะแล้วก็กลับมานะครับ
ในการที่จะไล่ล่าเข็มขัดของตัวเองกลับคืนมาให้ได้ครับ
เช่นเดียวกับคุณสุกี้นะครับคุณกมลสุโกศลครับ
ในฐานะผู้จัดการแข่งขันก็บอกว่าอยากให้คนไทย
เข้ามาเชียร์นักกีฬาไทยในวันนี้กันเยอะมั่นใจว่าทุกคน
ผมมีความรู้สึกว่าคราวนี้คนตั้งใจมาดู
คนแรกเนี่ยคนอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงคนไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
คราวนี้ผมมีความรู้สึกว่าคนตั้งใจมาดูกันมากขึ้น
ก็คือวันนี้นะครับคู่เอกของเราคือคุณอันเจล่าลีนะครับ
เป็นแชมป์ผู้หญิงของเรานะครับการจะป้องกันเข็มขัด
คุณเจนนี่ฮวงนะครับ อยากให้ทุกคนมาดูนะฮะจะ
ถ้าเกิดมันดูสดไม่ได้ดูทางไทยรัฐทีวีได้นะครับ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะมีการโชว์นักชกคนไทยผู้หญิงคนแรกนะครับ
ซึ่งนอกเหนือนะครับจากบรรยากาศของการต่อสู้แล้วนะครับ

กับวงแรกสล็อตแมชชีนขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเหลือไทเทเนียมแล้วให้
ผมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าน่าสนใจมากนะครับ

แล้วก็ได้เห็นศิลปะการต่อสู้ของแต่ละประเทศแบบเต็มอิ่มนะครับ
ย้ำอีกครั้ง ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา สามทุ่มตรงนะครับ